จากเรื่องรักเลิกมาดูความสวยกันบ้างดีกว่า
สวยแบบจึ้งสวยแบบตาแตกสวยแบบว่าบางสับไม่หลับใน

ใหม่ดาวิกามาอีกแล้วจ้ะแม่
นี่เจ้าของเอวยี่สิบเอ็ดนิด
นี่นะคะมาคราวนี้มาในเวอร์ชั่นชุดไทยสวยมากคุณผู้ชมนะฮะ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูภาพแต่ละภาพเขาดูสิคะ
คือไม่ได้แต่งแหวกหน้าแหวกหลังอะไรทั้งนั้นปิดมิดเรียบร้อย
แต่สวยจริงนะคะน้องใหม่เป็นคนที่ใส่ชุดไทยแล้วสวยจริง
มาในลุคเรียบหรูดูแพงมากทวีความสวยสง่าเข้าไปใหญ่เลย
คือเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่น้องใหม่ค่ะ
ก็เลยพากันไปทำบุญใส่ชุดไทยกันแบบนี้เลยค่ะ
สวยมากเป็นชุดผ้าไทยสีม่วงจากห้องเสื้อวนัทกูตูนะ

แล้วก็เหตุผลที่น้องใหม่เลือกใส่สีม่วงเห็นบอกว่าเป็นสีที่น้องใหม่ชอบมาก
ซึ่งทางแบรนด์ก็ได้มีการโพสต์ภาพสวยงามของน้องใหม่
เขียนบรรยายไว้เลยบอกว่าเหตุผลที่น้องใหม่เลือกใส่ชุดผ้าไทยเป็นเพราะว่า
เผื่อเด็กรุ่นใหม่มาเห็นแล้วอยากจะใส่ตาม
จะได้ช่วยชาวบ้านเขาทอผ้ากัน
เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคุณผู้ชมนะก็เป็นไอเดียดี
เอาจริงเราเห็นเราก็อยากใส่ตามน้องใหม่เหมือนกันนะคะ
คือปรบมือให้ใหม่จริงเลยเป็นนางเอกที่งามทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็จิตใจ
คือนึกไปถึงชาวบ้านเผื่อจะไปต่อยอดทางเศรษฐกิจธุรกิจอะไรต่างเนาะ
แล้วก็บอกเลยว่าลุคนี้ของน้องใหม่สวยแบบเรียบหรูจริงนะคะ
แล้วก็ดูจากเมคอัพคุณผู้ชมคือแต่งเบา
น้อยแต่มากจริงทรงผมก็คือใดตรงไม่ต้องก้าวฟงฟาลงฟาล่าอะไรให้วุ่นวายนะคะ
สวยแบบนี้ก็คือละสายตาไม่ได้จริง
นี่แหละค่ะอยากใส่แบบน้องใหม่แล้วไปยืนแบบนี้สวยคุณผู้ชมได้ไหม
ไหวปะ ได้ได้ใส่เลยดีดีชอบ

เพราะว่าตอนนี้โหกระแสเมืองนงเมืองนอกเขาชอบผ้าไทยกันนะเชอรี่